ครับช่วงเช้าวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับพักร่างกายให้เต็มที่
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่เลิกงานเร็ว
หรืออยู่ระหว่างทางในการเดินทางกลับบ้านวันนี้
ในเวลาหกโมงเย็นตามเวลาบ้านเรา
ไปติดตามความพร้อมกันหน่อยครับ
การฝึกซ้อมก็ยังเข้มข้นนะครับสำหรับทีมไทยแล้วก็ปูปิสก็เตรียมแผนพิเศษ
แต่ว่าบอกว่าฝึกซ้อมมาตั้งแต่ที่ไทยแล้วก็ไปซ้อมที่ยุโรปมาด้วย
แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับจะมาใช้ในชิงแชมป์เอเชียโดยเฉพาะเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของเกมรับก็ยังทบทวนตลอดแล้วก็เน้นให้ทุกคนเล่นแบบมีสมาธิในการประเดิมสนาม
เพราะว่าเกมแรกไม่ง่ายนะครับในทุกครั้งของการแข่งขันอยู่แล้ว
การซ้อมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเลย มุฮัมมัดอุสมานบูซาครับ
รับว่าเวลานี้จอแดนนั้นมีพัฒนาการที่ดีมาก
ก็เจอจอร์แดนนัดแรกก็เกมแรกก็เป็นเกมที่ยากอยู่นะครับ
ส่วนที่ไปเก็บตัวยุโรปก็ได้อะไรหลายอย่างได้ประสบการณ์ได้อะไรเรา
ส่วนมากเราจะไปซ้อมเหมือนไปซ้อมเกมรับที่นู่นนะครับ
แล้วมาเล่นกับจอแดนเราก็จะแบบน่าจะเป็นฝ่ายบุกมากกว่า ก็
ผมคิดว่าถ้าเราอยู่ในฟอร์มการเล่นของเรา
แล้วก็เล่นตามที่ปูปิสบอกครับผมคิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากครับ
ผมก็ยังไม่เห็นฟอร์มการเล่นในปัจจุบันนี้ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นไงแต่แต่ผมก็คิดว่าความสามารถเขาก็ดีพัฒนาขึ้นมาเรื่อยครับ
ก็เป็นเกมที่นักเตะไทยไม่ประมาทแต่ว่าทีมที่ไม่ค่อยเห็นฟอร์มแบบนี้
ดูแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับถ้าเราขึ้นนำก่อนก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเกมนี้มาก
แต่ถ้าเกิดว่าตามหลังนี่ก็เป็นงานลำบากเหมือนกันนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับหกโมงเย็นซึ่งทั้งสองทีมเคยพบกันมาหนึ่งครั้ง
ไทยชนะไปเก้าต่อศูนย์แต่ว่าครั้งนี้จอแดนหลายทีมนะครับ
อย่างมาเลเซียกับเวียดนาม
ทางเวียดนามนะครับเป็นอันดับสี่นะครับ
พีเด็ดแรกจากวูรึกตุงครับวันที่สิบเก้า
แต่ว่าพิเด็ดหลังครับมาเลเซียแก้เกมมาดีช่วงท้าย

และไม่ถึงสามวินาทีครับ
โอ้มาเลเซียมาได้ประตู สองหนึ่งครับ

เพราะว่าสุดท้ายต่อให้เวียดนามออกมาครองบอลเนี่ยก็แทบไม่เหลือเวลาแล้วครับ
ทำให้มาเลเซียนั้นพลิกแซงเวียดนามนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ